มาดูปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านกันหน่อย เพื่อนบ้านเนี่ยปกติที่เราอ่านมาก็เป็นเรื่องของใบไม้ใบหญ้าเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขเกี่ยว กับเรื่อง ที่จอดรถ ทีนี้เป็นลักษณะของเพื่อนบ้านไม่แน่ใจว่าเมาอะไร ค่ะ เออที่จอดรถ ค่ะ
ซึ่งรู้จักแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง ย้ายมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้เขาบอกว่าเขากลัวมากเลยนะคะแล้วเขาเอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียไปดูคลิปค่ะอา ค่ะ

แจ้งเลยแจ้งตำรวจมาเลย มาทำบ้านผมทำไม แล้วมีอะไร
นี่ครับมาดึกดึกดื่นๆครับช่วยด้วยครับ
เนี่ยค่ะนี่คือเพื่อนบ้านนะเขาบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าทะเลาะ

แล้วมาถึงประตูหน้าบ้านเลยลักษณะเอาไขควงอะค่ะ
มาแทงที่กระจกหน้าบ้านของเขา
นี่เขาเอาคลิปนี้นะคะมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็บอกว่ามางัดบ้านจะเอาไม้มาทุบ
จะเอาไขควงมาแทงบ้านข้างกันแท้
มาอยู่ได้เดือนกว่าชื่อคุณผมยังไม่รู้จักเลย
แต่เจอหน้าไหว้ตลอดนะแล้วต่อไปนี้จะอยู่กันยังไง
ช่วยแชร์ต่อไปทีครับนี่เที่ยงคืนยันตีหนึ่ง
ทั้งดึงทั้งทุบผมสามารถหาโอกาสหนีออกมาจากบ้านจนได้
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้วก็เป็นห่วงนะ
อยากจะเข้าไปทำข่าวอยากจะรู้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไง
โทรไปถามเจ้าของคลิปค่ะชื่อว่านายอาจนรงเกตแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
นายอานรงค์เขาเล่าให้ฟังบอกหกมีนาคมที่ผ่านมาครับ
บ้านผมอยู่หาดใหญ่สงขลาส่วนบ้านที่อยู่ข้างเนี่ย
คือลักษณะเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะเข้ามาอยู่อาศัยหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
ส่วนตัวเขาก็อยู่คนเดียวแฟนก็ไม่อยู่
เที่ยงคืนกว่ามาแล้วครับกำลังนอนอยู่ในบ้าน
มีผู้ชายกระโดดข้ามกำแพงบ้านเข้ามามาเคาะประตู
ตะโกนเรียกเขย่าประตูบ้านให้เปิดประตู
แต่ถามว่าผมจะเปิดไหมล่ะไม่เปิดครับ
เพราะลักษณะคำพูดคำจาของเขาคมขู่ต่างนานา
ชายคนนี้กลับออกไปสักพัก
จะเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็กระโดดเข้ามาในบ้าน
เขาบอกว่าเขาได้เวลาช่วงนั้นแหละ

เรียกให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็แจ้ง
แน่นอนค่ะ ยังไม่รู้จักกันนะคะ

เขาบอกเขายืนยันว่าชื่อเขาไม่รู้จักเห็นแต่หน้าเท่านั้นเองค่ะ
แทนที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยเนอะเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วก็มาทำแบบนี้